ที่จังหวัดพยาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องมี
เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจที่นั่นเขามีการปลุกเสกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำถิ่น
เพื่อให้ชาวบ้านที่นั่นนะครับรู้สึกอุ่นใจเมื่อเจอกับโรคร้ายแบบนี้ครับ
นี่คุณเห็นนี่ไหม อ๋อ
เขามีชื่อเรียกตามถิ่นแบบชาวล้านนานะ
แต่ถ้าผมออกเสียงผิดผมขออภัยไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อน
เขาเรียกว่าตาเหลว ตาเหลว ตาเหลา ตาแหลวตาเหลาตาแหลว เขาเรียกว่า ตาเหลา ตาแหลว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
อาวาสวัดพระธาตุขิงแกงนี่แหละเป็นรองเจ้าคณะอำเภอจุนด้วยนะท่านบอกว่า สิ่งสิ่งนี้เนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกกันอีกอย่างว่าแฉลว คืออย่างที่น้องใบตองบอก เรียกได้หลายอย่าง แฉลวเฉลวแฉลวอย่างเงี้ยค่ะ
ตามพื้นที่ถิ่นของชาวล้านนาเขานะครับคือสิ่งสิ่งนี้มีมาตั้งแต่อดีต
ในสมัยที่มีโรคหา ยังพอนึกออกกันไหม ค่ะ
โรคหาในสมัยอดีตสมัยก่อนนะตอนที่ ระบาดก็ทำให้มีคนนะ ค่ะ
เสียชีวิตจำนวนมากนะครับ

พระสงฆ์ทั้งหลายก็เลยทำพิธีทางเหนือคือ
แบบฉบับล้านนาเนี่ยทำตาแหลวเนี่ย
เจ็ดชั้นขึ้นมาซึ่งจะนำไม้ไผ่
มาเป็นทำมาเป็นเส้น

ประกอบไปด้วยคาเขียว

แล้วก็นำด้ายขาวที่เชื่อว่า

มาประกอบด้วยส่วนอีกส่วนหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยที่จะต้องมานำมา

หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บได้

ก็นำไปติดไว้บริเวณทางเข้าของวัด
แล้วก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้าน

โรคร้ายไม่ให้ย่างกลาย
เข้ามานั่นเองนะครับ
เป็นเรื่องราวความเชื่อของทางล้านนานะ

สิ่งที่ไม่ดีให้ไม่เข้ามา

บางทีเราก็งงเหมือนกันว่าอะไรจริงแล้วคือป้อง
กันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในบ้านได้นะคะ ครับ